สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยววางแผนกันดีหน่อยนะครับ
ว่าสภาพอากาศนั้นจะแตกต่างจากช่วงตั้งแต่ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าตอนบนครับภาคเหนือภาคอีสานฝนจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่หยุดไปนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนหน้านี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันมีฝนตก
แต่ว่าคลื่นนั้นไม่แรงเท่าไหร่สุดสัปดาห์นี้คลื่นจะแรงขึ้นแต่ว่าฝนก็จะน้อยลงนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งพัดปกกลุ่มเมืองไทยของเราอ่อนกำลังลงไปนะครับ
การอ่อนกำลังลงแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ก่อนหน้านี้ที่มีสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับ
กระแสลมมีการพุ่งขึ้นไปบริเวณดังกล่าวนะครับ
แต่พออ่อนลงไปแบบนี้ก็ทำให้กระแสลมนั้นมีการพัดเบนต่ำลงมานะครับ
พัดเบนต่ำลงมาแบบนี้ก็ทำให้เราเห็นสัญญาณเมื่อวานนี้นะครับ
บริเวณตอนกลางประเทศไทยกระแสลมนั้นมีการพัดเข้ามา
เอาความชื้นเข้ามาจากทะเลครับมาปะทะกับแนวภูเขาทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ
แต่ว่าวันนี้ครับก็จะค่อยลดลงจะเน้นตกบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
ส่วนใหญ่และหลังจากนี้ก็จะค่อยลดลงคลื่นจะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วก็แรงแบบนี้คาดการณ์ว่าจะไปถึงช่วงประมาณกลางสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละภาคในประเทศไทย
ผลพวงการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้แต่ละจังหวัดมีโอกาสการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นนะครับเป็นร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยนะครับ
โดยพื้นที่ที่ต้องระวังก็คือเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้วก็พิษณุโลกครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม อุดรธานีสกลนครมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ๑๘๐ของพื้นที่
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาธนครสวรรค์แล้วก็ลบบุรี
กับพังงาส่วนกรุงเทพมหานคร
การเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
เป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
นี่คือฝนที่มีโอกาสตกในวันพรุ่งนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ